หนึ่งเลยก็ต้องแข่งกับเรื่องของน้ำ

สองเรื่องที่มาใหม่ที่เราเล่าไปตั้งแต่เมื่อวาน

คือก่อนหน้านี้ปริมาณปกติก็วัดได้อยู่ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์
หลังจากนั้นวัดล่าสุดอ้าวเหลือสิบห้า
แล้วถ้ามันลดลงไปกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ถ้าเหลือ สิบสองเปอร์เซ็นต์เมื่อไหร่เนี่ยนะ
แย่นะ ใช่มันจะส่งผลกับร่างกายจะเริ่ม เป็นจุดอันตราย

ส่งผลกับสุขภาพร่างกายคนที่อยู่ในถ้ำ
ตอนนี้ค่ะผู้ว่านรงศักดิ์ก็เลยบอกว่าเบื้องต้น
ก็ให้เจ้าหน้าที่ที่อยู่ในถ้ำเนี่ยนะถอนออกมาบ้าง
คือไม่อยากจะให้อยู่เยอะมากอยู่เท่าที่จำเป็น

คืออยู่เป็นร้อยนะคือทำงานทุกฝ่ายเนี่ย
ไม่ได้ติดอยู่แค่สิบสามคนแล้วก็หน่วยซิล
หรือว่าแพทย์ที่ไปอยู่ด้วยที่จุดเนินนมสาว
ตามรายทางเนี่ยจากจุดเนินนมสาวมาปากถ้ำเนี่ยเป็นร้อย
ใช่ แล้วส่วนพื้นที่ที่บริเวณเนินนมสาวอะค่ะ
พื้นที่สักประมาณสามสิบตารางเมตร
หรือเท่าห้องสตูดิโอในคอนโดมิเนียมห้องหนึ่ง
แต่ถ้าฝนตกลงมาถามว่ามีโอกาสที่น้ำจะไปถึงตรงนั้นไหม
มีพื้นที่สามสิบตารางเมตรมันอาจจะลดไปเหลือแค่สิบตารางเมตรอย่างนี้ค่ะ
มันก็คือต้องทำงานแข่งกับเวลาจริงครับท่านผู้ว่านโรงศักดิ์ก็เลย
นะคะบอกว่าระยะเวลาที่ดีที่สุดที่จะช่วยทั้งสิบสามชีวิตออกมาจากถ้ำหลวงให้ได้ก็คือภายใน สามถึงสี่ วันนี้ เราก็รอลุ้นข่าวดีกันนะคุณภาคภูมิภายใน สามถึงสี่ วันนี้ ครับ เออ
แต่ท่านไม่ได้บอกนะคะว่าวิธีการจะเป็นวิธีการไหนนะคะ
ท่านผู้ว่านรงศักดิ์โอสธนากรผู้บัญชาการศูนย์อำนวยการ
ร่วมค้นหาผู้สูญหายในวรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอนจังหวัดเชียงราย
วันนี้แถลงความคืบหน้านะคะสำหรับแผนการช่วยเหลือ สิบสาม ชีวิตออกจากถ้ำหลวง
คือภารกิจหลักตอนนี้คือการกู้ภัย
แต่ว่าตอนนี้สถานการณ์ไม่ธรรมดาค่ะ
ทั่วโลกบอกเลยว่าไม่เคยมีสถานการณ์แบบนี้มาก่อนนะคะ
ประเทศเขาเลยอยากช่วยอยากเข้ามาในพื้นที่

แต่ท่านผู้ว่านโรงศักดิ์บอกว่าข้อเสนอทุกอย่างน่าสนใจนะ
แต่ก็ต้องพิจารณาว่าเหมาะไหม

ต้องพิจารณาอย่างรอบครอบเพิ่มเติมนะคะ

ส่วนปฏิบัติการนอกถ้ำก็คือการเบี่ยงเบนทางน้ำออกนอกพื้นที่
ซึ่งตรงนี้ประสบความสำเร็จมาก
เมื่อวานมีฝนนะคะแต่ไม่กระทบกับการทำงาน
ระดับน้ำน่าพอใจค่ะ
ส่วนการค้นหาโพรงเป็นร้อยโพรงค่ะคุณผู้ชม
แต่ว่ามีโพรงที่มีศักยภาพสิบแปดโพรง
แต่พอพยายามลงไปในแต่ละโพรงเนี่ย
โพรงที่ลงไปได้ลึกที่สุดมันลึกได้แค่สี่ร้อยเมตร
แล้วก็ยังไม่ตรงกับจุดที่ทีมหมูป่าอยู่
แล้วก็ยังไม่มีเทคโนโลยีที่จะระบุพิกัดได้อะค่ะว่า
ทั้งสิบสามชีวิตอยู่จุดไหน

ก็เจาะจากตรงนั้นเลยลงไปก็จะเจอ
ตอนนี้ยังบอกไม่ได้ว่าพี่กัดอยู่ตรงไหน
ก็เลยต้องลาดตระเวนกันต่อ
เพื่อค้นหาปล่องค้นหาโพรงอย่างต่อเนื่องนะคะ
ว่า target อยู่ตรงไหน จะ drill ยังไงใช้เวลาเท่าไหร่
ลึกขนาดไหนเราประเมินว่าลึกประมาณหกร้อยเมตรเมื่อวานผมเปรียบเทียบกับ ชิลีที่เป็นเหมืองถล่มชิลีนี่ลึกประมาณหนึ่งกิโลรู้เป้าหมายอยู่ตรงไหน
พิกัดอยู่ตรงไหน ส่งน้ำส่งข้าวลงไปหมดอยู่ได้อยู่แล้ว เจาะสองเดือนกว่าจะถึงกิโลนึง แล้วในสถานการณ์ของเราตรงนี้เนี่ย มันยากมาก
เราไม่รู้เลยว่า target เราอยู่ตรงไหนเป้าหมายอยู่ตรงไหน แล้วเราจะยิงไปยังไงให้ตรงกับ target ตรงเป้าหมาย

เจาะรูขนาดใหญ่ให้เด็กออกมาได้

การเบนน้ำการเอาน้ำออกไปให้ได้มากที่สุด

เมื่อวานนี้ก็ไม่ได้กระทบต่อการปฏิบัติงานเท่าไหร่เรา
ระดับน้ำวันนี้เราอยู่ในสถานการณ์ที่เราพอใจมาก

ระดับน้ำในถ้ำลดลงจนเป็นที่น่าพอใจ
คือตอนนี้เดินจากหน้าถ้ำไปถึงโถงสามได้แล้วนะคะ
แต่มีปัญหาเรื่องของปริมาณออกซิเจนภายในถ้ำ
ไม่ควรจะให้ต่ำกว่าร้อยละ๑๒

ก็เลยต้องเร่งปั๊มออกซิเจนเข้าไปในถ้ำ
ถอนกำลังเจ้าหน้าที่บางส่วนที่ไม่จำเป็นออกจากโถงสาม
โถงสามเนี่ยเป็นที่ตั้งกองบัญชาการ
ก็ถอนกำลังออกมาถ้าไม่จำเป็นก็ออกมาก่อน

แล้วก็ไม่อยากจะให้ไปเพิ่มปริมาณคาร์บอนไดออกไซด์
นอกจากนี้นะคะก็ยืนยันเกี่ยวกับสองแผนหลักนะคะ
ในการนำสิบสามชีวิตทีมหมูป่าออกจากถ้ำ
แต่ยังไม่บอกนะคะว่าจะใช้แผนไหน

ก็จะเลือกที่ปลอดภัยที่สุด
ตอนนี้หารือกับผู้เชี่ยวชาญซ้อมทุกแผนก่อน

เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของทั้งสิบสามคน
เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเขาก็มีการซ้อมเหมือนจริงตลอด
ภายใน สามถึงสี่ วันนี้ค่ะ
คือสถานการณ์ที่เอื้อที่สุดสำหรับการกู้ชีพ
และปัจจัยด้านอื่นเช่นระดับน้ำ
สุขภาพเด็กก็เอื้ออำนวย
ทีนี้ก็ต้องหารือกันว่าจะใช้แผนไหน
ให้ทันกับเวลาที่มีอยู่นะคะ
สำหรับที่เป็นห่วง

อากาศจะไม่พอใช่ไหมหรืออะไรก็ไม่พอใช่ไหม
เมื่อเราอยู่ในที่จำกัดเราอยู่ในที่ปิด
เราหายใจออกมาคาร์บอนไดออกไซด์จะเข้ามาแทรกอยู่ในอากาศ
จะทำให้ออกซิเจนลดลงลดลงลดลง
ถามว่าออกซิเจนอยู่ตรงไหน

ตามทฤษฎีก็บอกว่า สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ถ้าออกซิเจนอยู่เลเวลอยู่ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่
สมองจะเริ่มเชื่องช้าและจะเริ่มไม่ทำการ
และจะเข้าสู่ข่ายช็อกหรือโคม่าในที่สุด
ถ้าต่ำกว่า สิบสอง อันนี้ขึ้นกับสุขภาพของแต่ละคน
องค์ประกอบอีกอันหนึ่งก็คือคาร์บอนไดออกไซด์

ปอดเราไม่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนคาร์บอนไดออกไซด์กับออกซิเจนได้
คาร์บอนไดออกไซด์ก็จะเข้าอยู่ในกระแสเลือด
ถ้าคาร์บอนไดออกไซด์อยู่ในกระแสเลือดถึงจุดระดับหนึ่ง
มันจะเป็นพิษในเลือด
ทำให้ถึงแม้จะมีออกซิเจนเยอะขนาดไหนก็ตาม
เราก็ไม่สามารถดำรงอยู่ได้เหมือนกัน
สิ่งที่เราทำได้อย่างเดียววันนี้ก็คือ

วันนี้ในถ้ำเนี่ยคนเยอะมากที่ปฏิบัติงานที่ช่วยกันทุกวัน
ไม่เว้นแต่นาทีของเราเนี่ยที่ทำงานกันเนี่ย

เราต้องถอนกำลังที่ไม่จำเป็นบางส่วนออกจาก โถงสาม นะครับ
เราจะอยู่เฉพาะคนที่จำเป็นต่อการปฏิบัติงาน
ไม่มิฉะนั้นเนี่ย ออกซิเจนจะน้อยลง
แล้วก็คาร์บอนไดออกไซด์ในเลือดจะเยอะขึ้น
พอเราส่งทีมเข้าไปถ้าเราหายใจรุนแรง

แล้วคาร์บอนไดออกไซด์ก็จะมาเพิ่มขึ้นกับน้องเขา
วันนี้เราพยายามส่งคนเข้าไปน้อยที่สุดนะครับ
แต่มีคนอยู่กับเขาอยู่แล้วตลอดเวลาอย่างน้อยสี่คน
อีกประเด็นนึงจากทีมที่เคยดำน้ำในนี้แล้ว

เขาบอกว่าจุดตรงนั้นถ้าหน้าน้ำจริงในยามพีคจริง
น้ำอาจจะสูงถึงจุดที่น้องเขานั่งอยู่
ซึ่งอาจจะทำให้เหลือพื้นที่ไม่ถึงสิบตารางเมตร

มันจะเริ่มงวดเข้างวดเข้างวดเข้า
ซึ่งถึงณเวลาหนึ่งที่สมบูรณ์ที่สุด
เราอาจจะต้องเข้าไปทำแผนของเรา
แผนใดแผนหนึ่งที่เราจะต้องทำให้สำเร็จ
เราก็ต้องมาดูองค์ประกอบทุกอย่างว่า
สถานการณ์น้ำตอนนี้เหมาะสมที่สุดแล้วนะครับ
วันนี้เด็กก็ยังมีสุขภาพที่ดีอยู่

อย่างที่ผมบอกว่าบาดเจ็บก็เล็กน้อย
จากการบาดเบออะไรอย่างนี้นิดหน่อยนะครับ

ตอนตอนนี้เรารักษาความเสี่ยงไว้ในระดับหนึ่ง
ถ้าความเสี่ยงเพิ่มขึ้นเมื่อไหร่เนี่ย

ทำดีที่สุดก็คือเราต้องทดสอบแล้วทดสอบอีก

ผมยืนยันว่าแผนทุกแผนของเรา

ในแผนใดแผนหนึ่งที่เราเตรียมมันไว้

ถ้ารอจากวันนี้แล้วทั้งสัปดาห์จะมีฝนตก

แต่เป็นแค่ศึกเล็กศึกหนึ่งที่เราชนะ

สงครามจะจบก็ต่อเมื่อเราชนะทั้งสามศึก
ศึกการค้นพบศึกการนำออกมา

เราจะชนะได้ก็แต่เมื่อเราชนะสงคราม
ก็ชนะทั้งสามศึก อ่าก็

นะคะทีนี้การทำงานก็งวดมากขึ้นทุกที

มีผู้เชี่ยวชาญด้านกู้ภัยในถ้ำ

ก็จะมาถึงคืนนี้เนี่ยชุดแรก

พลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะคะ
ถึงแนวทางในการช่วยเหลือทีมหมูป่า
เรื่องต้นก็จะพยายามลดระดับน้ำ
แล้วก็หาช่องทางเข้าในช่องทางอื่นนะคะ
ตอนนี้หลายประเทศเลยค่ะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
สำคัญที่สุดคือนักดำน้ำจากสหรัฐอเมริกาและอังกฤษ
ซึ่งมีองค์กรที่มีความเชี่ยวชาญการดำน้ำในถ้ำเป็นพิเศษ

สิ่งสำคัญก็คือปริมาณอากาศภายในถ้ำอย่างที่บอกค่ะ
ปริมาณลดลงคือจากเดิมในถ้ำมีออกซิเจนอยู่
แต่การวัดเหลือแค่สิบห้า
วัดล่าสุดเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปนะคือมันลดลง

เพราะถ้ามันสิบสองเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันจะแย่
เพราะว่ามันจะทำให้เกิดอาการวิงเวียนอาเจียน
แล้วก็ร่างกายจะสูญเสียความรู้สึกไปเรื่อย

ทีนี้สามปัจจัยในการนำตัวทีมหมูป่าออกจากถ้ำ
ก็คือหนึ่งอย่างที่บอกนะคะออกซิเจนในถ้ำ

คือความแข็งแรงของทั้งสิบสามคน

แต่การดำเนินการทั้งหมดคือมันต้องเร็ว
ถ้ามองในอีกมุมผมอยากเรียนง่ายๆว่า
ถ้าสถานการณ์ของน้ำ

ถ้าบุญมองในมุมกลับก็น่าจะเป็นความพร้อมที่สุด

ก็มีการวางแผนกันขณะนี้นะว่าจะเอาเด็กออกมาอย่างไรนะครับ
จะมีกระบวนการที่จะเอาถังน้ำถังอากาศไปวางไว้อย่างไร
ขณะนี้เตรียมการแล้วเด็กเนี่ยจะต้องต้องมีคนที่จะประคองมาอย่างไร
แล้วไปหยุดที่ไหนบ้างนี่คือแผนที่เขาเตรียมการอยู่
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ต้องประเมินทีมที่ทำงานก็ต้องประเมิน
ความแข็งแรงของเด็กความพร้อมปริมาณอากาศ
น้ำฝนจะตกมาอีกหรือไม่ เป็นตัว
แล้วก็ตัดสินใจว่าจะนำเด็กออกมาหรือไม่อย่างไร
ขณะนี้พัฒนามาถึงตอนนี้ครับ
เพราะฉะนั้นปัญหาตอนนี้มีอยู่เรื่องเดียว

ทั้งสิบสามคนจะลำเลียงออกมาอย่างไรทางไหน
คนก็ลุ้นว่าอยากจะให้เจาะโพรงคุณภาคภูมิ